เทศบาลนครนนทบุรี
ร่วมสืบสานประเพณีแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
เปิดสมรภูมิศึกยอดฝีภายไทยรัฐ
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และเชียร์สนั่นที่นี่ที่เดียว
กับการชิงเจ้านาวาประเภทมาราทอน

ชิงชัย สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้
ชมสดจากท่าน้ำนนจังหวัดนนทบุรี
และทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบเก้า สิงหาคมนี้